และในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูกระแสในโลกโซเชียลกันบ้างค่ะ
เป็นเรื่องของคลิปภาพของหญิงรายหนึ่ง
โวยวายเรื่องของโทรศัพท์มือถือในร้านมือถือดัง
ย่านศาลายาจังหวัดนครปฐม
ซึ่งผู้คนในโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป

เป็นคลิปที่คนในโลกโซเชียลกำลังให้ความสนใจ
เพราะว่าเข้าไปดูกันเกือบสามแสนครั้งแล้ว
โดยถูกแชร์โดยสมาชิกเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าโตเกียว

กำลังยกโทรศัพท์ราคาหลักหมื่นให้คนอื่นๆดูค่ะ
แล้วก็บอกว่าเครื่องพังแต่ร้านไม่รับผิดชอบ
นำไปศูนย์ใหญ่ทางศูนย์ใหญ่ก็ให้กลับมาทางร้าน
ปัดความรับผิดชอบจากผู้ให้บริการ

คุณผู้ชมจะเห็นมีพนักงานผู้ชายคนนึงบอกว่าห้ามโวยวาย
และทำท่ายกเก้าอี้ขึ้นมาจะทุ่มใส่เธอด้วย
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ว่าน้องสาวนั้นได้ซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งไป

แต่เนื่องจากไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้นำเครื่องมาเปลี่ยนที่ร้านทันที
เมื่อติดต่อมาทางร้านกลับต้องมาเจอเหตุการณ์นี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็มีสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าตีตี้พันพีระวงศ์ที่เผยคลิปเหตุการณ์อีกด้านหนึ่ง
เป็นเรื่องราวก่อนที่พนักงานชายจะยกเก้าอี้ขึ้นมา
ระบุว่าลูกค้านั้นซื้อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่กลับมาที่ร้าน สี่ พฤษภาคม สองพันห้า
ซึ่งถือว่าเกินเจ็ดวันตามกฎก็ต้องส่งซ่อมเท่านั้น
แต่ว่าลูกค้าจะเอาเครื่องใหม่ไม่ต้องการซ่อม ซึ่งทางร้านค้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้เพราะว่ามันเลยกำหนดไปแล้วค่ะ
ทางบริษัทจึงพิจารณาให้พ้นสภาพความเป็นพนักงานทันทีค่ะ